คุณผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่พยากรแทนคุณชิสาหนึ่งวัน

ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยอยู่
กำลังที่จะเริ่มอ่อนกำลังลงไปแล้วนะครับ
ทำให้อุณหภูมิในประเทศไทยจะลดลง
หมายความว่าจะอุ่นขึ้นอีกนะฮะสักหนึ่งถึงสามองศาเซลเซียส
แต่ว่ายังมีหมอกบ้างในตอนเช้าแล้วก็หมอกหนาในบางพื้นที่
แต่ว่ายังคงมีอากาศเย็นนะฮะโดยเฉพาะที่ยอดดอยยอดภูเนี่ยอาจจะเกิดน้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คะนึงได้
ยังไงแล้วประชาชนในพื้นที่ต้องระวังเรื่องของการขับรถ
ถ้าผ่านจุดที่มีหมอกก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
ส่วนอุณหภูมิลายภาคนั้นเรามาดูที่ภาคเหนือกันก่อน
ภาคเหนือตอนนี้ยังคงมีอากาศหนาวเย็นอยู่นะครับแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิต่ำสุดนั้นอยู่ที่หนึ่งองศาเซลเซียสนะฮะสูงสุดอยู่ที่สามสิบสององศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศก็ยังคงหนาวเย็นอยู่
แล้วก็มีหมอกหนาตอนเช้าแล้วก็หมอกหนาในบางพื้นที่
อุณหภูมิอาจจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
แต่ว่าต่ำสุดนั้นจะอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
แต่ว่ายอดดอยยอดภูอาจจะหนาวจัดหน่อยนะครับ
ส่วนภาคกลางครับอากาศจะเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้านะครับจะอุ่นขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
นะฮะแต่ตอนเช้าต่ำสุดอยู่ที่สิบหกองศานะฮะสูงสุดอยู่ที่สามสิบสามองศาเซลเซียสนะครับ
เช่นเดียวกันกับภาคตะวันออกนะฮะก็จะเย็นมีหมอกในตอนเช้าจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย
ต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาสูงสุดที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่สุราษฎร์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ
ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปเลยจะมีฝนตกในบางแห่งภาคใต้
ยังคงมีฝนอยู่และมีคลื่นสูงในพื้นที่ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส
แล้วก็สูงสุดที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ในทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรยังไงก็ระวังกับเรื่องของการเดินเรือด้วย
แต่ว่าตอนเช้าตื่นมาอาจจะเห็นหมอกบางได้นะครับ
แต่ว่าอากาศหนาวแบบนี้แน่นอนคนของเราแบบนี้ยังสามารถก่อไฟผิงได้
แต่ว่าอ้าวถ้าเป็นลิงสมัยทำยังไงคุณผู้ชม
คนตื่นมาเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวผิงไฟแบบนี้
แต่ว่าถ้าเป็นลิงสมัยเนี่ยมันเกิดอากาศหนาวจัดอย่างนี้
อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีที่ถ้ำปัทวีเนี่ยนะ
ลิงสมัยเหล่านี้ต้องเผชิญกับเรื่องของอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมสิบองศา
ลิงเอาลูกมากอดแบบนี้กอดกันกลมเลย
แล้วก็ไปนั่งตากแดดรับไออุ่นจากแสงแดด
เพื่อบรรเทาอากาศที่หนาวเย็น
มันก็ต้องทนกับความหนาวเย็นเหมือนกัน
ทำยังไงอากาศหนาวนกก็หนาวเหมือนกันนะครับ
นกเขาชาวาพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวชวนกันไปเกาะบนสายไฟ
อยู่ใต้หลอดไฟแล้วก็ใต้ชายคาบ้าน
ใกล้ใกล้หลอดไฟมันคงจะอุ่นดีเป็นการคลายหนาวนะฮะ
พ่อเอาแม่มาอยู่ข้างลูกก็หนาวเช่นเดียวกัน
ต้องกางปีกโอบประคองลูกเอาไว้เพิ่มความอบอุ่น

ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักทั้งลิงและนกนำมาฝากเช้านี้นะครับใน รู้ก่อนร้อนหนาวนั่นเองนะครับ อืมค่ะ เราก็หนาวอะสัตว์มันก็หนาวอะเนาะ ค่ะหนาวสิ เออเอาเลยมา ครับ ใช่เออ หนาวไหม ให้เรากอดไหม ไม่ได้ไม่ได้ต้องมี social distancing อยู่ ใช่